เรื่องของงูเราพูดถึงกันมากมายเลยทีเดียว
เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยมันก็มีข่าวเยอะนะที่ เจอกับงูมัน เลื้อยเข้าไปในบ้าน อืม ใช่

เพราะฉะนั้นผมว่าเราควรจะต้องเรียนรู้เอาไว้นะเวลาเจองูต้องทำอย่างไร

รวมไปถึงถ้าโดนงูกัดแล้วก็

บางทีเราจำอะไรที่มันผิดเพี้ยนไป
อันนี้เดี๋ยวต้องลองลบความจำนั้นออกแล้วใส่ความจำอันใหม่เข้าไปว่าต้องทำยังไงถ้าเกิดเจองู
ติดตามกันเลยผมไปที่สวนงูมาแล้วครับ
ไปเลยค่ะตามคุณชนะไปเลย ฟูฟูฟ่อฟ่อแผ่แม่แบ้เอ้ย
แม่เบี้ย เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมที่นี่ไงสวนงูสถานสวภาสภากาชาติไทยมาตลอนลุยถึงเรื่องราวของงูกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันไปเจอผู้รู้ว่าวิธีการที่เราจะต้องจัดการกับงูถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้คุณผู้ชม
ว่าเข้าบ้านเข้ารถเนี่ยทำแบบไหนไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะเรื่องของงูสวัสดีครับ
หมอโอ๊ตครับครับผมผมว่าคำถามยอดฮิตเลยประชาชนส่วนใหญ่เวลาเขาเจองงเจองูเขาก็แบบมีความเป็นกังวลไงครับผม
งูที่เราเจอมันเป็นงูประเภทอะไรแบบไหน
ในโลกนี้นะมีงูราวๆ สองพัน กว่าชนิด แล้วก็ค้นเจอใหม่เรื่อยๆเลย
แล้วเรา แบ่งแยกกันยังไงอะ ในไทย ในไทยเราสองร้อยชนิดครับ

ถ้าจะแบ่งง่ายเลยสั้นสุดเลยคือเป็นงูพิษกับงูไม่มีพิษ อ๋อ
อย่างจังหวัดกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีงูพิษหลักๆแค่ไม่กี่ชนิดครับ
เราสามารถจำลักษณะภายนอกมันได้เช่นพวกงูกลุ่มงูเห่าไทย
แล้วก็กลุ่มงูเขียวหางไหม้ครับอันนี้จะเจอได้ในกรุงเทพและปริมณฑล
แต่ถ้าสมมุติโดนงูกัด โดนงูกัดอะ คือเราก็เรียนรู้กันมาครับ ครับ
กัดแขนก็ต้องเอาเชือกมารัดตรงแขนเพื่อกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
หรือถ้าโดนกัดขาเราก็ต้องเอาเชือกมารัดขาเพื่อป้องกันพิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจ
และถ้าที่กรุงเทพถ้าโดนกัดแถวนู่นดินแดง
ก็ต้องเอาเชือกมาลัดแถวแยกสุธิศาลไม่ให้พิษมันแล่นเข้าสู่วิภาวดี

ถ้าเกิดว่าโชคร้ายถูกงูกัดจริงๆ

โดนงูกัดจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยล้างแผล

เพราะว่าเวลางูกัดเนี่ยหลายครั้งที่จะมีพิษติดอยู่ที่บาดแผลครับ

ยิ่งนวดเนี่ยจะทำให้พิษดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเร็วขึ้น

หลังจากนั้นนำส่งโรงพยาบาลที่มีห้องฉุกเฉินครับ

สวนงูสถานสวภาสภากาชาติไทยแห่งนี้
เป็นแหล่งรวบรวมเหล่าอสรพิษไว้มากมายหลากหลายสายพันธุ์
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวขาวตัวดำ
และนอกจากนี้เขาเนี่ยยังมีการแสดงโชว์จับงูสุดเสียว
เสียวสุดๆเอาไว้ให้ได้ดูกันอีกด้วยล่ะครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นงูจงอางครับ
งูสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกเลยล่ะครับ
เห็นพี่เขาจับกันซะเป็นแมวเหมียวแบบนี้
คุณผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดเลยนะครับ
เพราะเขาถูกฝึกมาเป็นพิเศษ
ไม่ว่าจะงูสายพันธุ์ไหนพี่เขานี่ก็ไม่กลัว
ต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อาคารสี่มะเสง
สถานที่เลี้ยงงูชนิดต่าง

ทำไมผมต้องมาหลบตรงนี้เหรอคุณผู้ชม

งูจงอางคุณดูแล้วกันว่ามัน
ตัวมันใหญ่ขนาดไหน

ขนลุกบอกเลยขนลุก
รวมทั้งยังสร้างพิพิธภัณฑ์เก็บงู
ทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ
เพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้มาศึกษาอีกด้วยนะ
โอ้หมออ้นครับ นี่มันมันโอ้โห ครับผมโครงกระดูกงูหลามครับที่เลี้ยงไว้ที่สวนงูเรานี่แหละครับ
งูหลามกับงูเหลือมมันต่างกันยังไง
อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าดูจากลักษณะลำตัวทั่วๆไปงูหลามเนี่ยตัว จะ อืม

ส่วนที่เห็นนี่คือจุดจบของมันแล้ว
ใช่ครับก็คือหลังจากงูเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็อาจจะเอามาทำเป็นตัวอย่างประมาณนี้ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวไปดูจุดเริ่มต้นของงูกัน

นี่เขามีเพาะงูด้วย

จุดที่บอกว่าเป็นจุดกำเนิด
ใช่ครับ จุดฟักตัวของงู
ใช่ครับ อย่างตัวกรอบที่
เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นถังฟักไข่จริงเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไข่ตรงนี้พักจริงๆครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะฟักเรา
ราวเดือนมิถุนายนครับของไก่ของไข่กลุ่มนี้
และไฮไลท์สำคัญของที่นี่
คือการแสดงโชว์รีดพิษงูกันสดแบบนี้
แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าพิษที่ได้เนี่ย
เขาจะนำไปฉีดให้กับม้าในปริมาณที่กำหนด
เพื่อให้ม้าเนี่ยสร้างภูมิต้านทาน
หลังจากนั้นเขาก็จะนำเลือดของม้า
มาสกัดเป็นเซรุ่มป้องกันพิษงูยังไงล่ะครับ
ใครที่ชื่นชอบความน่ารักมุ้งมิ้งของเจ้างูพวกนี้
ก็มากันที่สถานสวภาสภากาชาติไทย
ถนนพระรามสี่แห่งนี้
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปตลอดเรื่องอะไร
ติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะ